ด้านเจ้าพ่อเพลงเพื่อชีวิตนะคะคุณแอดคาราบาวค่ะ
ก็ขอเดินหน้าช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์
ที่ต้องต่อสู้กับการระบาดของโควิดอย่างต่อเนื่องนะคะ
แม้ว่าช่วงนี้การระบาดของโควิดจะซาลง
โดยเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าพ่อเพลงเพื่อชีวิตนะคะ
พร้อมเพื่อนพี่น้องในวงการชาวบิ๊กไบท์
สองล้อค่าโควิด สิบเก้า รวบรวมทุนทรัพย์ค่ะ
หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอลล้างมือ
มอบให้กับโรงพยาบาลชนลประธานค่ะ
แล้วก็ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทพิขุกชลประธาน
ซึ่งนับเป็นแห่งที่ สี่สิบสอง ที่น้าแอดช่วยเหลือเอาไว้ค่ะ
โดยน้าแอดนะคะกล่าวว่าบุคลากรทางการแพทย์
ถือว่าเป็นกลุ่มด้านหน้าที่ต้องทำงานอย่างหนักเลย
พวกเราค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
แม้ว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์จะแพร่ระบาดจะเริ่มลดลงแล้ว
แต่ก็อยากจะขอให้ทุกคนนั้นปฏิบัติตามคำสั่ง
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวนะก็จะขอช่วยเหลือไป
กว่าจะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนี้ได้นะคะ

ของคนวงการบันเทิงนะที่มีต่อสู่สังคมไทยนะคะ